ควบกระบะไปจับกลุ่มผู้ต้องหาลักลอบขนยาบ้ากับยาไอครับ

ตามมาจนเจอคุณผู้ชมตามมาจนสกัดจับได้ครับ
รับห้าทุ่มเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ไล่ล่าผู้ต้องหา

ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่โดนสกัดจับได้ระหว่างทาง
ตรงนี้ก่อนถึงสี่แยกขวงสิงอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เอง
ผู้ต้องหามีหนึ่งรายคือนายบุ้งก่อ
บุ้งก่ออายุ ยี่สิบ ปีเป็นชาวไทยใหญ่ครับ
เจอยาบ้าที่ขนมาเนี่ยหกล้านเมตร
ไอซ์อีกสามสิบกิโลกรัมซ่อนอยู่ท้ายกระบะ
เอากะหล่ำปีนะมามาปิดไว้แต่ข้างในในยาบ้ากับไอซ์

รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าครับ
พลตำรวจตรีกฤทธาพลยี่สาครเนี่ยนำทีมแถลงผลจับกุม
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพด้วยว่า
รับจ้างมาจากนายสมศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีนี่โดนซัดทอดเข้าไปแล้ว
แล้วผู้ต้องหาเนี่ยทำมาแล้วห้าครั้ง
ก็เอายามาจากพื้นที่แนวชายแดนอำเภอเวียงแหจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหามียาเสพติดไว้ในครอบครอง
หลังจับกลุ่มปุ๊บในบุ้งก่อเนี่ยคุณผู้ชมฮะหลังโดนจับกลุ่มไป

โดย ขยายผลจับกลุ่มนายสมศักดิ์นะ
สามารถยึดทรัพย์สินมาได้เป็นรถยนต์สองคัน
บ้านพร้อมที่ดินหนึ่งหลังแล้วก็ทองคำรูปภัณฑ์
รวมมูลค่าเนี่ยห้าล้านบาทครับ

พบว่าเป็นของเครือข่ายนายวีระหมื่นจดา
โอ้นี่รายใหญ่เป็นพ่อค้ารายใหญ่เลยนะวีระเนี่ย
มีหมายจับติดตัวด้วยตอนนี้หลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านครับ
ต้องชื่นชมตำรวจสภช้างเผือกด้วยครับ